ซึ่งในเวทีเปิดการสัมมนาทางวิชาการประจำปี
ของการประกาศใช้พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร
ของราชการมาครบ สิบแปด ปีนะครับ
นอกจากที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เน้นย้ำให้หน่วยงานของรัฐเปิดเผยข้อมูล
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการทำงานแล้วนะครับ
ยังกล่าวพาดพิงไปถึงการเสนอข่าวของสื่อมวลชน
ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐด้วยว่า
นอกจากไม่ช่วยสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลแล้ว
ยังเสนอข่าวให้เห็นแต่เรื่องที่เป็นปัญหา
หรือว่าความขัดแย้งเท่านั้นครับ สื่อโซเชียลมีเดียช่วยกันนะครับ ช่วยกัน อี เอ เอส อี เอ ผมชี้แจงมาแล้วเมื่อคืนออกรายการช่องอะไรสิบเอ็ดอะไรสักอย่างสี่ทุ่มมั้งฟังเปล่าไม่รู้ อืมช่องสิบเอ็ดกับช่อง

ผมไม่ได้ว่าท่านเพียงแต่ว่าแหมท่านก็ใช้เงินจากภาษีรัฐด้วยเหมือนกันนะ

การทำเข้าใจนะท่านเอาความแย้งมาขึ้นข้างเดียว

ถามว่าน้ำแล้วไอ้ตรงน้ำดีตรงที่บริหารดี
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนการปลูกพืชดีไม่ถ่ายออกมาหรอก
ไปถ่ายที่น้ำแรงแห้งกังเป็นแตกระแหง

เออ มันควรใช้เงินรัฐบาลไหมเนี่ย

ทำให้ประเทศชาติปลอดภัยประเทศชาติมีความใจ

จัดผังรายการตามผมต้องการเนี่ย
ให้คนรู้เพราะฉะนั้นไปเปิดดูยิ่งไม่มีคนดูใหญ่
เพราะอะไรอะเพราะอะไรไม่มีแต่เรื่องวิชาการ

บรรดาองค์กรเครือข่ายภาคประชาสังคม
องค์กรร่วมกับชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อม
จัดเสวนาวิเคราะห์คำสั่ง เก้าทับสองพัน
ก็ต่างมีความเห็นในทางเดียวกันนะครับว่า

ให้เอกชนมารับดำเนินการโครงการของรัฐไป
คำสั่งคอสชจึงมองในแง่ของความล่าช้า

ต้องมองถึงผลกระทบในมิติอื่น

เพื่อให้รัฐบาลเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม
และการมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่
เพื่อให้มีการยกเลิกคำสั่งดังกล่าวให้ได้ครับ